เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาดูข่าวนี้อีกทีนึง

เหตุการณ์นี้เป็นผู้ชายคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ไปทุบรถชาวบ้านนะคะ

บอกว่าตำรวจเนี่ยเกือบโดนทำร้าย
แต่สุดท้ายก็โดนจับเอาไว้ได้
ที่เขาโพสต์เอาไว้ก็คือโพสต์เตือน

มันจะเกิดอันตรายกับคนในชุมชนนะคะ
เขาแจ้งพิกัดเอาไว้ด้วยว่าที่พลงามสกลนคร

โอ้ โอ้ รถไถเจอ ใช่แต่เขาผมให้น้องกินแล้ว ใครแต่ว่าเสียง มันยังอันนี้ โมแม่นโมแม่นโอ้ตีตำรวจเลย มันดูเอาคนนะ

ชัดเจนเข้าคุกแน่นอน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามกรกฎาคมนะคะ

บ้านโพลงามหมู่หนึ่งตำบลโพลงาม
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ

นายรักชาติช่วยรักษาอายุ

คือทีมข่าวเนี่ยก็ไปตรวจสอบเลยนะ

ไปเจอกับแม่ของนายรักชาตินะคะ
คุณแม่กาญจนาช่วยรักษาอายุเจ็ดสิบสี่

ที่อยู่ในครัวค่ะจะฟันแม่ค่ะ

แล้วก็เอะอะโวยวายอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน

จะไปทำร้ายเขาดูสิคะนี่นะคะ

พุ่งไปหาตำรวจด้วยนะจะไปทำร้ายตำรวจด้วยนะคะ
พยายามจะแย่งปืนตำรวจนะคะ จนสุดท้ายตำรวจต้องใช้ปืนยิงป้องกัน
คือยิงเข้าที่ขาเป็นการระงับเหตุแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คือนายรักชาติมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะชอบข่มขู่
ทำร้ายร่างกายพ่อแม่เป็นประจำโดยเฉพาะเวลาเมา
ต่อยหน้าพ่อจนพ่อเนี่ยฟันร่วงไปสี่ซี่อะค่ะ
คุณผู้ชม ขู่เพื่อนบ้านทุกคนในหมู่บ้านเอือมระอากันไปหมด
สาเหตุก็คือเมานะคะครับนอกจากชอบดื่มเหล้าเมาเหล้าแล้วเนี่ย
ติดยาเสพติดด้วยแม่บอกว่าแม่ไม่ใช่ไม่สั่งสอนลูกนะ
แม่ก็พยายามอบรมสั่งสอนลูกนะแต่สอนเท่าไหร่ลูกมันก็เป็นอย่างนี้
แม่บอกลูกก็ยังเมาเมาเหล้าเมายาต่อยพ่อทำร้ายแม่
พอลูกชายโดนตำรวจจับแม่บอกว่าแม่โล่งเลยค่ะครับ
ทุกคนในครอบครัวโล่งใจเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เฮ็ดถูกแล้วทำถูกแล้วค่ะ
ตำรวจแจ้ง ข้อหาสี่ ข้อหานะคะ เจ้าหน้าที่เฮ็ด ถูก แล้ว ครับ
เรื่องของการเสพยาเสพติดทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
พาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
นี่ค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้
ก็ต้องรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บก่อนนะคะ

แล้วก็ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุคนนี้ต่อ
คือตอนนี้แม่โล่งใจใช่ไหม
โล่งพ่อโล่งทุกคนในครอบครัวโล่งใจ

เดี๋ยวลูกออกมาเนี่ย จะยังไงต่อมันจะวังวนเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้นะทีนี้ จะยังไงต่อ
บางทีเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิมหลายพื้นที่หลายคดีก็มีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะฮะ